หลังจากที่ภาพวงจรปิดพบผู้ต้องสงสัยเกี่ยวข้องในเหตุวางเพลิงเพิ่ม
ส่วนที่จังหวัดพังงาครับตำรวจก็ได้ภาพวงจรปิดคนร้ายที่ลอบวางระเบิดตลาดนัดบางเนียงแล้ว
ลักษณะก็คล้ายกับผู้ต้องสงสัยในจังหวัดภูเก็ตนะครับ
โดยภาพที่ปรากฏนั้นเป็นชายสามคนสะพายกระเป๋าเป้
เดินผ่านกล้องวงจรปิดเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม
เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสี่
ทีตรงกับคำบอกเล่าของผู้เห็นเหตุการณ์
และคล้ายผู้ต้องสงสัยกับเหตุระเบิดในจังหวัดภูเก็ต
โดยชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพังงา
ได้ประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนี้อย่างเคร่งเครียด
ขณะที่นายมานิดเพียนทองในอำเภอตะกัวป่า
ได้นำกำนันผู้ใหญ่บ้านและชุดเฉพาะกิจปกครองตะกัวป่า
ออกทำความเข้าใจวิธีการตรวจสอบ
และสังเกตวัตถุต้องสงสัยให้กับประชาชน
เพื่อจะได้เป็นหูเป็นตาช่วยเจ้าหน้าที่รัฐอีกทางนะครับ
ส่วนข่าวลือว่ายังมีระเบิดแสวงเครื่องหลงอยู่อีก สิบเจ็ด จุด
จากการตรวจสอบยังไม่พบครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีได้ประชุม
ร่วมกับชุดสืบสวนที่เกี่ยวข้องกับคดีวางเพลิงร้านพลาสติกและวางระเบิด

พบภาพชายสองคนสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
เข้าไปซื้อของและนำระเบิดไปวางไว้ที่ชั้นวางสินค้า
ล็อกที่ สาม และ หก ของร้านในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม

หลังจากนั้นก็ได้กลับออกไปขึ้นรถตุ๊กโดยสาร

ว่าจะเข้ามาพักที่มัศยิตดังกล่าว

ไปวางอีกสองลูกก่อนที่จะหลบหนีไป
ขณะนี้ชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดอื่น

เข้าร่วมสอบถามข้อมูลดังกล่าวแล้ว
แต่ยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้

บริเวณที่เกิดเหตุคนร้ายรอบวางเพลิง
สาขานครศรีธรรมราชเพิ่มเติม

บุคคลต้องสงสัยที่อาจร่วม

โดยจากพยานหลักฐานที่รวบรวมได้ค่อนข้างแน่ชัด
ว่ามีการก่อเหตุเป็นขบวนการ

เป็นกลุ่มเดียวกับที่ก่อเหตุในพื้นที่อื่นด้วย

ขณะเดียวกันด้านคดีตำรวจก็ดำเนินการ

อำนาจศาลเหมือนกับคดีอื่นๆ